สำหรับวันนี้ราคาเนื้อสัตว์คงที่นะหมูเนื้อแดง
เข้าตลาดดีกว่าไปเช็คราคาสินค้ากันนะคะว่าวันนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

บาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัว

ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่นะห้าบาทต่อฟองค่ะ

ฝรั่งกิมจูอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
และชมพู่ทัพทิมจันทร์เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม